มากันที่เรื่องราวหัวใจของสาวโบวี่อัธมากันบ้าง
สาวคนนี้เซ็กซี่เหลือเกินแต่ว่าแหมครองสถานะโสดได้นานมาก
ช่วงนี้เขาค่อนข้างที่จะเดินสายบุญ
หลายคนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะไฮโซหนุ่ม
คนที่ควงคู่กันไปปฏิบัติธรรมด้วยเนี่ย
ตอนนี้สถานะคืออะไรคะเปลี่ยนมาเป็นแฟนกันแล้วหรือเปล่า
แล้วก็ยังคงถูกจับตามองเรื่องหัวใจอย่างต่อเนื่องเรื่อยเลยจริง
สำหรับเธอคนนี้นะคะหลังจากที่มีภาพร่วมทริปทำบุญกับไฮโซแอนดี้
จนหลายคนเขาตามแซวว่าเอออาจจะเป็นคู่รักสายบุญคู่ต่อไปของวงการหรือเปล่านะ
ล่าสุดค่ะนักแสดงสาวเขาได้เผยเรื่องหัวใจให้ฟังว่า
ยืนยันเลยว่าสถานะตอนนี้นะคะยังคงโสดสนิท
พร้อมย้ำชัดว่าความสัมพันธ์กับไฮโซหนุ่มที่เป็นข่าวเนี่ย
เป็นเพียงกรยานมิตรที่ดีต่อกัน
เดี๋ยวนี้ดาราเขาชอบใช้คำนี้กันเนอะเป็นกรยานมิตรกันนะคะ
ซึ่งก็เขามีความสนใจเรื่องของธรรมะแล้วก็ชอบปฏิบัติธรรม

ส่วนในอนาคตจะมีลุ้นให้เลื่อนขั้นมาเป็นนุ่มคนสนิทหรือเปล่า
โบวี่ออกตัวเลยว่าตอนนี้ยังไม่ได้โฟกัสเรื่องหัวใจ
มุ่งมั่นเรื่องงานอย่างเต็มที่ก่อนนะคะ
ตอนนี้ยังโสดอยู่ค่ะเป็นเพื่อนกัน

แล้วก็พี่เขาสนใจในเรื่องของการปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว
โบก็เลยชวนเขาไปในที่เตโชวิปัสนาที่โบปฏิบัติอยู่
ก็เลยมีไปเข้าคอร์สด้วยกันเจ็ดวันค่ะประมาณนั้น
ที่ไปญี่ปุ่นก็คือว่ามันไปคุยเรื่องงาน
พอดีเพื่อนของพี่แอนดี้เขามีโรงงานอยู่ที่นู่น
ที่เกี่ยวกับพวกอาหารเสริมแล้วโบมีทำอยู่ค่ะ
ก็เลยเหมือนแบบไปเพื่อที่จะ ไปหา product อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เป็นกรยานมิตรค่ะเป็นกรยานมิตรจริง
จริตเดียวกันถามว่าเข้ากันได้ดีไหม
ใช่ก็คือว่าเป็นแบบเป็นเวลาคุยอย่างนี้

แต่ว่ามันก็เป็นในลักษณะกรยานมิตรค่ะ

ถ้าโบมีความรักโบก็พร้อมที่จะเปิดเผยแก่ทุกคน
เพียงแต่ว่ามันกลายเป็นว่านี่โบโสดมานานมากนะ
คือสองปีกว่าแล้วว่าทำไมถึง
แล้วแบบบอกว่าโสดก็ไม่มีคนเชื่อ
ทำไมบอกว่าโสดแล้วไม่มีคนเชื่อ

แล้วก็มีข่าวกับหนุ่มไปเดินทางสายบุญด้วยกันบ่อยอยู่ช่วงนี้

ตอนนี้เป็นกรยานมิตรหมดเลยทุกคนนะจ๊ะ